ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมที่จะเอาให้ดูเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์สลดนะ
เพราะว่าเกิดขึ้นหน้าโรงเรียนเลย
กระบะน่ะข้ามเลนมา

มาชนกับมอเตอร์ไซค์ของน้องนักเรียนจนเสียชีวิตเลยนะคะ

ก่อนอื่นเราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ

ทั้งสองมุมอันนี้เป็นมุมกล้องท้ายรถนะ
แล้วเห็นกระบะเนี่ยแบบสายมาแล้วแล้วก็ข้ามเลนจังหวะนี้
พอมาดูฝั่งกล้องวงจรปิดตรงนี้นี่ค่ะที่พุ่ง

โอ้โห ชนไปเต็มเลยอะค่ะ
นี่คือหน้าโรงเรียนมัธยมบ้านค่ายนะคะ

มอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนมีน้องนักเรียนหญิงสองคน

โอ้โห น้องอายุสิบห้าปีเองอะคุณ
แล้วโดนกระบะที่ข้ามเลนมาเนี่ยพุ่งชนอย่างแรงอะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะร่างของน้องนักเรียนหญิงกระเด็นตกกระแทกพื้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายแต่ไม่ทันคุณผู้ชม
น้องทั้งสองคนเสียชีวิตนะคะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มคว่ำกลางถนนมอเตอร์ไซค์เอง

ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจมากนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณครูโรงเรียนมัธยมบ้านค่าย
คุณครูมนตรีเวทประสิทธิ์บอกว่าตอนนั้นครูเป็นครูเวร
ยืนดูเด็กอยู่ริมถนนพอดีเห็นกับตาเลยอะ
คือมันเป็นช่วงโรงเรียนเลิกพอดี

โรงเรียนเลิกฮะเด็กกำลังข้ามถนนกัน
เด็กบางคนไปเอารถจักรยานยนต์กันอยู่

แล้วก็เด็กนักเรียนหญิงสองคน
ก็เพิ่งจะเอารถจักรยานยนต์ออกมา

คือน้องเพิ่งขี่พ้นจากตรงหน้าประตูโรงเรียน

สิ่งที่คุณครูเห็นเหมือนกระบะเหินมา

เหมือนกับเหยียบส่งแล้วดูสภาพรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเห็นไหม
ที่บอกว่าขาดเป็นสองท่อนคือขาดแบบนี้
ครูบอกว่าเด็กทั้งสองคนเรียนอยู่ชั้นม๓
น้องเตยน้องเตยกับน้องตองค่ะผู้เสียชีวิตน้องเตย
พาทินธิดากับน้องตองนัทธพร
โอ้โหนี่คือคุณครูที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนเลย
แล้วคุณคิดดูนะคือถ้าเกิดว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของน้องนี่นะ
รถกระบะจะพุ่งเข้ามาตรงป้ายรถเมย์ตรงสะพานลอย

นอกรั้วกับในรั้วก็มีเด็กเดินอยู่นั่นนะคะเห็นไหม
เออเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสพบ้านค่ายไปตรวจสอบ
คุมตัวคนขับรถกระบะคันนี้ก่อน
ชื่อว่าในการเกรดมหาศักดิ์
คุมตัวในการอายุห้าสิบสองปีนะคะ
นี่ตอนที่ตำรวจคุมตัวถามว่าอ้าวทำไมต้องเอาไปนั่งในรถตำรวจล่ะ
กลัวกลัวเพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านไม่พอใจเนี่ยบุกเข้ามารุมประชาธรรมแน่
ญาตินำศพของน้องตองเนี่ยนะคะหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ย
เตรียมที่จะทำพิธีทางศาสนาที่วัดหนองกลับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชม
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะจะสวดหนึ่งคืนนะคะ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็จะมีพิธีชาปนกิจเลย

คุณยายสำเนียงคนเมื่อกี้เป็นยายของน้องตอง
ยายบอกเลยนะว่ายายเลี้ยงน้องตองมาตั้งแต่ยังเด็กเลย
พ่อกับแม่ของน้องแยกทางกัน
ปกติแล้วหลานอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน
อยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณสิบกว่าโล
แล้วยายบอกว่าถ้าเกิดคนขับกระบะคันนั้นเขาไม่ประมาท

ยายสงสารหลานมากเพราะว่าหลานเป็นเด็กดีมีอนาคตดีเลย
คิดดูสิเนี่ยได้ทุนเรียนต่อด้วยนะคะ
นี่คือยายของน้องตองนางสาวนัทพรปราศจาก
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตส่วนน้องอีกคนนึง
คือน้องเตยค่ะน้องเตยนางสาวพาทินธิดาอู่สุวรรณนะคะ
ครอบครัวเนี่ยก็จะทำพิธีที่วัดหัวชวดอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เราก็จะถามคุณพ่อคุณแม่ของน้องเตยนะคะ
พ่อแม่บอกว่าตอนนี้แม่ยังไม่ไหวจริงลูก
ขอไม่ให้สัมภาษณ์นะทำใจไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียลูกสาวไป

ว่ายังไงก็จะดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมพี่สาวของน้องเตย
คือนางสาวพัชรพรเล่าให้ฟังปกติ
ตัวเธอกับน้องสาวจะไปโรงเรียนจะกลับบ้านพร้อมกันตลอดเลยนะคะ
ใช่ก็จะขี่แล้วก็ซ้อนกันมาแบบนี้นะฮะ
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยน้องสาวเนี่ยกลับมาพร้อมเพื่อนไงน้องเตอะ
น้องเตยกลับมาพร้อมเพื่อนจะไปทำการบ้านด้วยกัน
ทีนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะนะตอนที่เกิดเหตุ
คือเขาบอกว่าวันนี้ยี่สิบแปดใช่ไหม

แล้วก็จะหยุดปีใหม่ฉลองกับครอบครัว

ยังค่ะไม่ไม่สะดวก กำลังเสียใจอยู่เลยเนาะ ครับคนขับรถกระบะเขาขับรถไม่ประมาทไม่ขับรถเร็วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นไหมครับ
มันไม่เกิดเหตุการณ์แน่นอนนะคะก็วันนี้มันเป็นวันคริสต์มาส น้องน้องน่าจะกำลังต้องกลับบ้านไปห่อของขวัญนะครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วก็หยุดเรียน แล้วก็เปิดมาก็สอบเลย ครับ
นี่แหละค่ะคือพี่สาวพี่สาวของน้องเตยนะคะทีนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
ทางร้อยเวรเจ้าของคดีอย่างร้อยตำรวจเอกชัชวานบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหา
ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับคนขับกระบะนะคะอยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยาน
คือหลังจากเสร็จงานศพของน้องเตยและน้องตองแล้วเนี่ยจะนัดญาติมามาตกลงมาเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของเมาแล้วขับเนี่ยวัดระดับแอลกอฮอล์แล้วนะ

อยากรู้อะเพราะว่า เขาเกินไหมปรากฏว่าวัดดูเนี่ยผลเนี่ยมันยังไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะ
แต่คนขับรถยอมรับว่าเขาดื่มเหล้ามาจริง
ครับ แล้วมันเสียหลักอะไรกันได้ยังไงนะฮะ

แต่ทีนี้เมื่อวานเนี่ยตอนเกิดเหตุนะตำรวจรีบนำตัวคนขับกระบะเนี่ย

เนี่ยก็ต้องควบคุมตัวไปสอบปากคำไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะ